เพราะว่าในช่วงปีใหม่หยุดยาวที่ผ่านมา
เขาควงหวานใจนอกวงการไปพักผ่อนที่จังหวัดเชียงใหม่มา
แล้วก็ได้มีการไปไหว้พรงไหว้พระทำบุญเสริมสิริมงคลแก่ชีวิต
แต่ก็ไม่วายเจอกระแสข่าวมาว่า
ที่ไปทำบุญเสริมสิริมงคลเป็นการเล่นของ
เพราะว่าหวังที่จะกรอบโกยงานในวงการบันเทิงหรือเปล่าค่ะ
เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ขอเลือกใช้เวลาช่วงวันหยุดยาว
ในการพักผ่อนชาร์จแบตให้กับชีวิตอย่างเต็มที่

สาวนอกวงการไปไหว้พระในจังหวัดเชียงใหม่
แต่ก็ไม่วายถูกมองว่าเป็นการพึ่งศัยศาสตร์เล่นของ

ผลงานของเจ้าตัวห่างหายไปจากหน้าจอโทรทัศน์
โดยนักแสดงหนุ่มขอเคลียร์แบบชัดๆเลยว่าเป็นทริปที่ตั้งใจเดินทางไปไหว้
พระเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลเท่านั้น ส่วนผลงานละครตอนนี้ก็ใกล้จะได้
On air เร็วๆนี้แล้วล่ะค่ะ อย่างน้อยกันเข้าวัดทำบุญ
มนต์ข้ามปีมันก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วเป็นสิริมงคลกับเรา เราก็ควรจะทำไม่ได้ผูกครับครับไม่ได้ผูก

ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องผูกสายสินมากกว่า
เล่นผูกสายสินแล้วก็แปะทอง

แล้วผมก็ทำให้ผมรู้สึกมันคือสิ่งที่ดี
ทำแล้วชาติหน้าได้กลับมาเจอกันอีก
ส่วนแพลนงานวิวาที่ตั้งใจจะจัดขึ้นในปีนี้
หนุ่มตะเผยว่าต้องขอเลื่อนออกไปก่อน
เนื่องจากสถานการณ์บ้านเราตอนนี้

ซึ่งแฟนสาวก็เข้าอกเข้าใจเป็นอย่างดี
จริงมันถึงกำหนดแล้วนะ

คือได้คุยกันแล้วว่าเฮ้ยเราไม่ควรจะต้องมีพิธีที่มันรื่นเริง
อะไรอย่างเงี้ยผมตั้งใจไว้ทุกข์ตั้งอะไรอย่างเงี้ย

คือคงเว้นระยะก่อน
ก็เดี๋ยวรอทุกอย่างเข้าที่เข้าทาง
แล้วก็คงได้รู้กันแล้วก็จะเชิญด้วยนะครับ

เลื่อนครับแล้วก็รอดูสถานการณ์

เรื่องตรงนี้จริงไม่ได้สำคัญมากหรอก